จะพาไปดูที่บุรีรำรถไถเหมือนกัน
แต่คราวนี้รถไถเป็นวินรถไถคุณผู้ชม

ขนทั้งคนขนทั้งรถ
แล้วอย่างที่บอกอันนี้สร้างรายได้สร้างอาชีพด้วยนะคะ

ก็ถ้าในกรุงเทพหรือว่าในหัวเมืองหน่อยก็จะเป็นรถสไลด์
นี่แหละแต่เดี๋ยวดูสถานการณ์น้ำก่อน
เพราะว่าน้ำจากลำน้ำมาดเนี่ยนะไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ สิบสาม หมู่บ้านค่ะ
ที่ตำบลหินโคนอำเภอลำปลาย
ก็มีเพื่อนมีบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย

น้ำสูงประมาณสักห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตร
พื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นพันไร่ค่ะ
ถนนลำปลายมาสนะลำปลายมาสหินโคนเนี่ย
น้ำท่วมสูงประมาณสักห้าสิบเซน
ยาวสองกิโลค่ะแล้วน้ำไหลเชี่ยวน้ำไหลแรงด้วย
รถที่เป็นรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไม่ได้เลย
ชาวบ้านจากสี่หมู่บ้านในตำบลหินโคนในอำเภอห้วยแถลง
ก็เข้าออกหมู่บ้านแบบลำบากนี่คุณผู้ชมดูสิ
เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นท้ายแบบนี้
เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านที่บ้านหินโคนเนี่ยนะคะ
เอารถไถมาเหมือนกับให้บริการชาวบ้านแหละ
เพื่อที่จะขนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รับส่งคนด้วย
น้ำมันเชี่ยวไงต้องฝ่ากระแสน้ำ
เกษตรกรที่เขาทำไร่ไถนาใช่ไหมเขาโดนน้ำท่วม
ก็เอารถไถมารับจ้างขนอะไรบ้างอะ
ขนรถเก๋งขนมอเตอร์ไซค์รายได้เลี้ยงครอบครัววันหนึ่งเนี่ย
เป็นพันนะเนี่ยถึงบอกไงว่า
สร้างอาชีพพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแบบนี้
แล้วคนที่เจอกับน้ำท่วมส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าต้องการพวกแบบ
ข้าวสารข้าวสำเร็จนะอาหารที่แบบปรุงสำเร็จ
แล้วก็ฟางอัดก้อนเอาไปเลี้ยงสัตว์ไงเพราะว่าสัตว์ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ยารักษาโรคที่มากับน้ำต่างๆเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่กับน้ำแบบนี้
แล้วค่ะน้ำน่าจะท่วมแบบนี้ไปอีกเป็นสัปดาห์เหมือนกัน
เพราะว่าปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ
นี่คุณหมิววุฒิสันเทียบอกโคราชตกตั้งแต่เมื่อคืน
ตอนนี้ยังตกอยู่จ้าโอ้โหนี่แหละฮะ
ขอบคุณมากเลยดูข่าวไปแล้วก็รายงานสถานการณ์ไปด้วยนะ